คุณผู้ชมไปวัดไปทำบุญกันพาไปตักบาทดอกไม้ค่ะเราจะได้เพิ่มบุญ
เผื่อเราจะโชคดีดวงดีดวงเฮงกับเขาบ้างเพราะว่าตักบาทดอกไม้ที่นี่เป็นหนึ่งเดียวของจังหวัดยะลาค่ะ
ทำเป็นเล่นไปน้องใบตองมีคนเคยบอกผมว่าการตักบาทด้วยดอกไม้เนี่ยสาวควรจะต้องทำ
จะมาเหี่ยวแห้งไม่ได้ นี่ดูสาวเขานั่งเรียงรอใส่บาตรดอกไม้กันเยอะแยะเลยนะคะ
เมื่อวานนี้ค่ะที่วัดเขาจัดพิธีตักบาดดอกไม้
ซึ่งถือว่าเป็นแห่งเดียวของจังหวัดยะลานะ
ที่มีพิธีตักบาดดอกไม้ที่ไม่เหมือนใครแบบนี้
งานนี้ก็มีพุทธศาสนิกชนนะคะ
ชาวอำเภอยหาแล้วก็อำเภอใกล้เคียงของจังหวัดยาลานำดอกไม้
ทูบเทียนและปัจจัยต่างมาร่วมทำบุญตักบาทดอกไม้
แด่พระพิสุสงฆ์จำนวนยี่สิบเอ็ดรูป
เนื่องในเทศกาลวันเข้าพรรษานั่นเองนะคะ
โดยการตักบาดดอกไม้เนี่ยนะก็จะเป็นอีกหนึ่งประเพณีสำคัญ
ที่อยู่คู่กับวัดยหาประชารามมาเป็นเวลานานแล้ว
เขาจะถือเอาทุกวันเข้าพรรษาของทุกปี
เป็นวันตักบาดดอกไม้เพื่อให้พุทธศาสนิกชน
ร่วมกันสืบสารอนุรักษ์ฟื้นฟูประเพณีทางพระพุทธศาสนาค่ะ
เขามีความเชื่อเรื่องการทำบุญมาตั้งแต่สมัยพุทธกาล
และปฏิบัติสืบทอดกันมาตั้งแต่ปี
โอ้โหเป็นร้อยปีนะปี
พันสี่ร้อยแปดสิบสาม เฮ้ยนั่นมันนานมากเลยนะ
ใช่ค่ะหลังจากที่ตักบาดดอกไม้กันเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะคะ
ชาวบ้านก็จะพากันมาวางดอกไม้ปิดทอง
แล้วก็กราบไหว้รอยพระพุทธบาทจำลองกันต่อ
รอยพระพุทธบาทจำลองนี้ตั้งอยู่ในวิหาร

จะได้เสริมสิริมงคลให้กับชีวิตแก่ครอบครัวและหน้าที่การงานด้วย
เนี่ยค่ะก็เดินเข้ามาในวิหารกันแบบนี้ถือดอกไม้กันมานะคะ
ปัจจุบันทางวัดยหาประชารามเนี่ยก็มีการบูรณะรอยพระพุทธบาทให้สวยงามเป็นประจำอยู่ทุกปีเลย
เพื่อต้อนรับวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาที่คนจะมาสักการะกันเยอะมาแน่นวัดตลอดเลย
สำหรับใครที่อยากจะไปกราบไหว้รอยพระพุทธบาทจำลองนี้ สามารถไปกันได้นะคะ ที่วัดยะหาประชารามตำบลยะหาอำเภอยะหา จังหวัดยะลา
ก็เป็นประเพณีเก่าแก่นะคะที่ควรค่าแก่การอนุรักษ์นะคะเพราะว่าหนึ่งปีมีครั้งเดียวเนี่ยคุณผู้ชม
อันนี้คือรอยพระพุทธบาทจำลอง นะคะอยู่ในโบสถ์เลยสวยงามมากๆนะ คะ ก็คือเป็นวัดในจังหวัดยะลาที่เขามีการจัดประเพณีตักบาตรดอกไม้ ครับ โอ้ ค่ะ
แล้วก็เสริมสิริมงคลด้วยการมาสักการะรอยพระพุทธบาทจำลองที่นี่มาวัดเดียวก็คือได้เสริมสิริมงคลกลับไปเลยเนาะ
มีโอกาสก็ควรจะไปนะ ใช่คือจังหวัดยะลาเนี่ยเป็นจังหวัดที่สวยมากเขามีจุดเด่นเรื่องของการวางผังเมืองอยู่แล้ว ครับ
ไปท่องเที่ยวในช่วงเทศกาลต่างก็ได้เหมือนกันนะมีได้ความสวยงามแล้วก็มีสวนดอกไม้ที่สวยด้วย
ปักใต้ของเรานี่ยังมีสถานที่ท่องเที่ยวเยอะแยะอีกนะ
ไม่ ปักใต้บ้านเรา โอ้โอ้ปักใต้บ้านเรา ทะเลกว้างไกล ปักใต้บ้านเรา มีน้ำมีเขา จะไปไหน
ร้องทั้งรายการเลยได้ไหม ชอบอะฟังแล้วมัน
ทำไมให้เต้นคนเดียวอะ อยากจะไปตอนนี้เลย
เต้นอยากไปเต้น
ปากใต้บ้านเราโอ้โอ้ ทำไม่ได้ทำได้ทำงี้ งี้

คือทีมงานบอกมาแล้ว บอกว่าถ้าอยากจะเต้นต่อให้ซื้อเวลาด้วย บอกว่า
ถึงเวลาเองเลย เพราะเวลามันจะหมด จ่ายใช่ไหมได้